มีเรื่องจากคุณชูวิทย์ที่ออกมาเปิดเผยล่าสุด
แล้วก็ทำให้เรื่องเกิดความร้อนแรงไม่หยุดนะคะ
คุณชุวิตเนี่ยออกมาเปิดเผยชื่อของชาวจีนที่อ้างว่า
ที่ถูกตำรวจเข้าไปตรวจค้นนะคะ
เนี่ยค่ะคุณชูวิทย์วันนี้แถลงเปิดรายชื่อ
มีชื่อของคนที่ชื่อว่าอาจ่ายค่ะ
คุณชุวิตบอกว่าอาจ่ายเนี่ยเป็นชาวจีนที่พูดภาษาไทยได้
แล้วบอกว่าอาจ่ายเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง
ภายในเมรีอาบอบนวดถนนเพชรบุรีตัดใหม่

และอ้างว่ามีนายทุนจีนกว่าสิบหุ้น
ลงทุนเงินให้อาจายไปประสานกับคนที่ชื่อว่าชายเล็ก
ไปจัดหาสถานที่เพื่อเช่าทำธุรกิจอาบอบนวด
และเปิดบริการดัดแปลงเป็นสถานบันเทิงรูปแบบคาราโอเกะ
แล้วมีเด็กสาวมานั่งดื่มกินเป็นเพื่อนค่ะ
แล้วมียาเสพติดหรือบางครั้งก็เปิดลักลอบเล่นพนัน
แล้วเวลาขายก็มักจะขายเป็นแพ็คเกจ
ในรูปแบบของสมาชิกให้บริการเฉพาะชาวจีน
จะคล้ายคลึงกับจินลินที่เคยถูกจับไปก่อนหน้านี้แล้ว
คุณชุวิตอ้างว่าอาจ่ายประสานกับคนไทย
ที่ชื่อว่าบังมัดทำหน้าที่เป็นหน้าเสือ
เป็นคนกลางคอยรับเคลียร์ตำรวจให้
เคลียร์เจ้าหน้าที่ไม่ลงตัวก็เลยถูก
ตำรวจกองกำกับการสวัสดีภาพเด็กและสตรี
หรือเขาที่เขาเรียกกันว่าตำรวจดศเข้าไปตรวจค้น
แล้วคุณชุวิตก็อ้างด้วยว่ามีนายตำรวจระดับรองผู้กำกับ
อักษรย่อว่ารองหอหีบ
คนนี้จะเป็นแม่บ้านคอยเก็บเงินส่งต่อให้กับคนที่สูงกว่า
คุณชูวิทย์พยายามอธิบายว่าตำรวจดศ.
ถือว่าเป็นหน่วยหนึ่งในกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ที่คุณชุวิตบอกว่ามีลักษณะเป็นเหมือนกับพ่อบ้าน อ่า
คนในวงการธุรกิจสีเทาเนี่ยจะรู้ดีว่า
คำว่าพ่อบ้านหรือว่าแม่บ้านก็หมายถึงอะไร

ส่วนผู้หญิงผมแนะนำให้คุณรู้จักบุคคลคนหนึ่ง
ซึ่งในวงการ ผู้หญิง ในอาบอบนวดรู้จักกันดี
ก็คือบุคคลนี้ที่เรียกว่าชายเล็ก

มีผู้หญิงและเป็นผู้หญิงจีน